มาดูเรื่องของการจับกลุ่มผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ซึ่งการจับกลุ่มครั้งนี้ทำให้ตำรวจงงถึงขั้นขมวดคิ้วเลยนะฮะ
ใช่ค่ะทั้งงงทั้งอึ้งคุณผู้ชมเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สพกระบี่
คือตำรวจเขาไปจับผู้ต้องหายาเสพติดได้สองคน
ทีนี้ระหว่างสอบสวนอยู่ผู้ชายคนหนึ่งมีอาการตัวสั่น

ใช่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาแบบตัวสั่นตัวสั่นคือเหมือนกับเจ้าเข้าอะค่ะ
แต่ที่สั่นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำตีเบลอไม่รู้เรื่องเรื่องยาเสพติดนะ

เขาพาตำรวจไปชี้จุดไปชี้เบาะแส
ไปเจอยาเสพติดในรถเพิ่มอีก หกพัน กว่าเม็ดอะ
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ไอ้กองหลวงยาออกไม้ได้นี่ ต้องช่วย
นี่อยู่ตรงนี้มาว่ากองเออ นี่ นี่ อ๋อเนี่ยอยู่เชือก

ผู้ต้องหาจะสารภาพว่าของกลางอยู่ไหนเนี่ย
น เค้นกันอยู่นั่นน่ะแต่นี่สบายเลย นาน

คือตำรวจบอกว่าไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องออกแรงเลย
คือไปตามที่เขาบอกแล้วเขาก็ยังตัวสั่นอยู่นะ
พอไปเปิดกระโปรงหน้ารถเจอทั้งยาเสพติดเจอทั้งเงินสด
เนี่ยผู้ชายคนนี้เขาก็ยังตัวสั่นอยู่อะค่ะ

เหตุการณ์นี้มาจากที่ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดกระบี่

ผู้ต้องหาสองคนก็คือนายเอกชัยเพชรสงฆ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
ไปจับกลุ่มตัวได้พร้อมกับยาบ้าแปดเม็ด

แล้วก็อาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก

ทีนี้ก็เอาตัวมาขยายผล
จนตามต่อได้สาวไปถึงนายพมรชัยจันมัด
อายุ สามสิบสี่ ปีอันนี้คนที่สองคนนี้แหละ
คือคนนี้แหละที่มี ลายศักดิ์เต็มตัวแล้วก็ของขึ้นอยู่เนี่ยนะฮะ ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็ไปเจอยาบ้า
อย่างที่บอกเปิดดูข้างหน้ากระโปรงหน้ารถ
เจอยาบ้า หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร
เจอไอซ์อีกน้ำหนักหนึ่งร้อยสองกรัมเป็น
แล้วก็เจออาวุธปืนพกสั้นจุดสามแปดหนึ่งกระบอก

ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังสอบอยู่ค่ะคุณผู้ชม
นายพมรชัยเขาตัวสั่น
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือเหมือนเจ้าเข้าประทับร่าง
แล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่ายังมียาบ้า

แล้วพอไปตรวจสอบค่ะ
ไปถึงที่รถนี้ก็ไปเจอห่อยาบ้า
คุณผู้ชม เก้าพันหกร้อย เมตร

แสดงว่าตอนแรกจับกลุ่มตัวได้เนี่ยเขาเจอยาบ้าหกพันกว่าเม็ดแล้วนะ เยอะแล้วนะ

แล้วพอไปเปิดดูกระโปรงหน้ารถเจออีก เก้าพันหกร้อย เมตร
คือห่อพลาสติกซ่อนอยู่ที่กระโปรงหน้ารถ

ทีนี้เจ้าของรถก็หน้าซิดเลยค่ะ
เจ้าของรถนี่เขาไม่ได้โดนอะไรเข้านะ
แต่พอเขาเห็นเพื่อนที่โดนจับกลุ่มมาได้เนี่ย

ก็ได้มาจากพมรชัยที่โดนเจ้าเข้านี่แหละ
อ้าวก็โบ้ยกันไปโบ้ยกันมา
ทีนี้ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาทั้งสองคน

ไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย

รายงานข่าวไม่ได้ระบุมานะคะว่าเจ้าเข้าออกเมื่อไหร่
แล้วก็ตำรวจลงบันทึกคดีไว้ว่ายังไงดีนะฮะ
ผู้ต้องหาสารภาพเองหรือว่าเจ้าที่ช่วย